คุณแม่นิวนาวของเราเขาพาไปหาร้านอร่อยเด็ดชื่อดังย่านตลาดน้อย
ใครไปตลาดน้อยเขาบอกว่าถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้แวะร้านนี้ไม่ได้กินร้านนี้ไม่ได้ซื้อกลับมาร้านนี้
ถือว่าคุณไปไม่ถึงตลาดน้อยนะ
อยากรู้ใช่ไหมล่ะว่าเมนูที่คุณแม่นิวนาวเขาอยากจะนำเสนอเราคือเมนูอะไร

ก็อยากรู้แล้วก็อยากชิมด้วยตามคุณแม่ไปเลยค่ะ
ตลอดกินวันนี้นิวนาวจะพาคุณผู้ชมมาตามหาของอร่อยตามตรอกซอกซอยในกรุงเทพมหานครที่ซ่อนตัวอยู่ค่ะ
โดยเฉพาะย่านเก่าย่านแก่ที่ยังเก๋าอยู่ ที่นี่เลย ตลาดน้อยเจริญกรุง ยี่สิบสอง ค่ะ
ตลาดน้อยเดิมทีเคยเป็นย่านการค้าที่สำคัญมาตั้งแต่สมัยต้นรัตนโกสินทร์ค่ะตั้งอยู่ริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยาถือว่าเป็นย่านเก่าแก่ของชุมชนชาวจีนเลยก็ว่าได้นะคะ
ทำให้สถานที่แห่งนี้เต็มไปด้วยความคลาสสิกที่แอบซ่อนของกินอร่อยๆแบบดั้งเดิมไม่แพ้ที่ไหนเลยล่ะค่ะ
เอาล่ะคุณผู้ชมเรามาถึงตลาดน้อยทั้งทีนะคะ ต้องมาแวะร้านนี้เลย ร้านนี้เนี่ยเป็นร้านชื่อดังทุกคนรู้จัก นั่นก็คือกะหรี่ปั๊บเจ๊ปุ๊เขาขายมากว่า สิบ ปีแล้วคุณผู้ชม ดูสิเจ๊ปุ๊รอเราแล้วเข้าไปหาเจ๊ปุ๊กัน เจ๊ปุ๊สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ โอ้กำลังทอดกะหรี่ปั๊บเต็มเตาไปหมดเลย พอดีเลย
คุณผู้ชมคงเห็นแล้วแหละว่าหน้าร้านเนี่ยนะมีดาราเซเลบคนดังเนี่ยมาการันตีความอร่อยเยอะแยะ มากมาย ค่ะ
รวมทั้งเราด้วยตลอดข่าวก็มาบุกซิว่าขายดิบขายดีแบบนี้เพราะอะไรคะ
ก็ความสดใหม่ของขนมเพราะเราทำเป็นวันต่อวันขนมเราแป้งจะบางและไส้ก็จะเยอะ
เขาว่ากะหรี่ปั๊บของเจ๊ปุ๊เนี่ยไม่อมน้ำมัน ไส้เยอะ กินแล้วนี่แป้งกรอบแตกแบบโอ้โห อร่อยอร่อยมาก ค่ะ ค่ะ

นั่นไง กะหรี่ปั๊บเจ๊ปุ๊ถือเป็นอีกหนึ่งตำนานความอร่อยของตลาดน้อยค่ะเพราะขายมานานกว่าสิบปีแล้ว
ขายดิบขายดีในปริมาณที่คุ้มค่าราคาก็ไม่แพงส่วนรสชาติฟินสุดอย่าบอกใครใครลองแล้วต้องติดใจอย่างแน่นอนค่ะ

มีไส้ไก่ ไส้เผือก ถั่วหวาน ถั่วเค็ม มะพร้าว สับปะรด

ค้าจะบอกว่ารสไส้ไก่ที่นี่เรากลมกล่อมไม่เหมือนที่อื่น
แต่ละสูตรเจ๊ปูไปได้สูตรมาจากไหนคะ
ของพี่มาเรียนมาจากกทมแล้วก็มาดัดแปลงมั่งของเราเป็นสูตรของเราเอง
สุดยอดเลยเนี่ยคุณ ผู้ชมคือแบบอย่างของคนที่ได้วิชาความรู้มาแล้วนะ แล้วก็เอามาต่อยอดจนทำให้ตอนนี้ประสบความสำเร็จ ค่ะ ค่ะ
แต่ก่อนที่จะไปลองชิมความอร่อยของกะหรี่ปั๊บนั้นนิวนาวมาถึงที่นี่ทั้งทีต้องขอลองเป็นลูกมือเจ๊ปุ๊สักหน่อยค่ะ

อันนี้แปลว่านิวทานเองแล้วกันนะคะอันนี้จอง ไว้เลยนะคะ ค่ะ
ไม่จองก็ต้องขายให้คุณคนเดียวแล้วล่ะ

อกหนึ่งจุดถั่วสองจุดคือไป
ถึงลูกค้าจะไม่งงเพราะเวลาถ้าเราไม่ทำ

นี่คุณผู้ชมทอดมาร้อนๆมาจากเตาเลยค่ะ

นี่ค่ะไส้ไก่แบบไม่มีจุดนะ

แล้วไส้ มันกลมกล่อมกำลังดี ค่ะ
นี่ค่ะไส้ถั่วเข้มมีจุดสองจุด

ไส้ทะลักทะล้นทะลวงทะลุทลาย
แล้วก็จะเข้าปากดิฉันแล้ว อืม

ใครที่แบบอยากกินถั่วแต่ไม่ค่อยชอบหวานมาก

แล้วก็ช่วงกินเจนี่ตัวเค็มนี่นางเอกเลย

ลับในวันนี้ที่เจ๊ปูประสบความสำเร็จคืออะไรคะ?
เราตั้งใจที่จะทำจริง
ใส่ใจกับขนมทุกชิ้นที่เราผลิตออกมา
ผ่านการดูแลของเราอย่างดี

นี่ก็ถือว่ามาเที่ยวตลาดน้อยคุ้มมากเลยนะคะ
ได้มาคุยกับเจ๊ปุ๊แล้วก็ได้รับรู้เรื่องราวดี

ขอบคุณค่ะยินดีค่ะ
ว้าวนี่ค่ะแล้วก็เมนูกะหรี่พับเจ้าดังย่านตลาดน้อย
ก็ยกมาไว้ในรายการของเราแบบนี้แล้ว
คุณชนะคะคุณน้ำลายหยดลงไปแล้วอะค่ะ

นี่เห็นไหมเป็นกะหรี่ปั๊บเจ้าดังที่ทำแบบสดใหม่

คุณไม่รู้อันไหนคุณแม่นิวนาวทำเหมือนกันนะคะ
เพราะว่าต้องชิมว่าอันไหนที่เค็มมากเป็นพิเศษ

เห็นบอกว่ามีหลายไส้วันนี้เราสั่งมาแบบสดใหม่
เขาเพิ่งมาส่งให้วันนี้เช้านี่แหละ

เพราะว่าเขาบอกว่าถ้าไปตลาดน้อยแล้วไม่ซื้อกลับมาถือว่าไปไม่ถึง
ถ้าใครที่ยังไม่เคยได้ชิมก็จะต้องลองชิม
ให้น้องให้น้องใบตองโชว์ให้ดูหน่อยมันมีกี่จุดอันนี้
อันนี้สองจุดเขาบอกว่าสองจุดเป็นอะไรนะถั่วใช่ไหม

นี่ลองบีออกแล้วลองกินดู
ตรงกลางอะตรงกลางอะเออบิเลย

นี่ ดูสิข้างในไส้แน่นมาก
ไส้แน่นมากนะคะแป้งก็กรอบมากนะคะ

คือมันกรอบคือรอพอน้องใบตองเขากัดไปเนี่ยนะเสียงมันดังกรวบกรวบกรวบไม่ได้เคี้ยวลิ้นตัวเองนะครับ
คือเขากัดลงไปตัวเนื้อแป้งมันกรอบจริง

แล้วที่สำคัญผมไม่ได้พูดโม้ก็คือเวลาหักออกมาครึ่งหนึ่งที่ให้น้องใบตองเขาทำ

ไส้ที่ทานอยู่เนี่ยโอ้โหเรียกได้ว่ามันเต็มคำมาก
มันทำไมดูแล้วน่ากินน่าทานขนาดนี้
แหม มันน่าอิจฉาซะจริงเลยนะ
โอ้โหกัดไปแต่ละคำแล้วเคี้ยวเต็มปากเต็มคำ
คือผมเนี่ยนะอยากจะกินบ้างสักคำ

ให้แต่น้องใบตองกินแล้วให้ผมพูดไปอยู่เรื่อย
พูดได้ไหมเอาน้ำ
โอ้ตายแล้วเล่นกินไปซะเต็มคำใหญ่โตขนาดนี้

มีทั้งไส้ไก่ไส้ถั่วที่น้องใบตองทานเข้าไป
แล้วก็ยังมีอีกไส้หนึ่งที่น่าสนใจก็คือ
ลองทานกันดูคุณผู้ชมครับแต่ละไส้แต่ละอย่าง
คุณชนะ คือว่าไส้ถั่วปกติที่เราเคยทานคุณผู้ชมมันจะเป็นแบบหวาน
แต่อันนี้คุณนึกสภาพไส้ถั่วคล้ายกับไส้ขนมเทียนนะคะ
มันก็จะมีความแบบแป้งกรอบแล้วก็ไส้ถั่วเค็มมีพริกไทยเผ็ดนิดนึง
คือมันอร่อยกลมลงตัวแล้วทานแล้วมันไม่เลี่ยนด้วย
ส่วนอันนี้คือไส้ไส้ไก่ อ๋ออันนี้จุดเดียวคือไส้เผือก จุดเดียว
ไส้เผือกไส้เผือกเดี๋ยวให้คุณชนะไปลองชิมดูว่าไส้เผือกเนี่ย
จะอร่อยเด็ดขนาดไหนเดี๋ยวช่วงนี้พักกันก่อนครู่เดียว
เพราะว่าช่วงหน้าของกินเด็ดยังไม่หมดอาหารอร่อยรอคุณผู้ชมอยู่
แต่ว่าจะมีเมนูอะไรบ้างเดี๋ยวเรายกมาไว้บนนี้เลย